ต้องบอกว่าแซนต้ากับแซนตี้คู่นี้เขา happy หน้าบานเลยล่ะ ค่ะ หน้าบานรับทรัพย์สิคะสำหรับคู่จิ้นนุกปาย คุณผู้ชมค่ะความน่ารักของนุกปายเนี่ยมันมากล้นทุกเทศกาลงานสุขจริงๆ เรียกว่ามีความ ยัง ไงอะ อุ้ ยค่ะ

คุณผู้ชมดูตามเลยนะคะทองคำเงินธนบัตรเนี่ยค่ะ
มีทั้งแบงค์สีเทาสีม่วงสีแดงสีฟ้ามาหมดเลยจ้ะ
ที่เห็นพุ่มนั่นนะคะคือแบงค์ลอยด้วยจ้า
แจ๊คไม่บอกว่าแฟนคลับส่งมาดิฉันคิดว่าไปถ่ายอยู่หน้าห้างดังนะ
ไม่นะคะนี่คือของจริงเอ็กคลูซีฟมากนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มาแค่ใบสองใบค่ะมาเป็นพุ่มแบบนี้ค่ะ

นอกจากนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูตุ๊กตาหิมะค่ะคุณผู้ชม ตุ๊กตาหิขอดูหน่อย
เนี่ยค่ะ ไม่ได้ทำมาจากสำลีอย่างเดียวนะคะ
ไม่เสียชื่อแฟนคลับนุ๊กปายค่ะเห็นไหมคะ
ป๊อยโอริโอนะคะโพสต์ภาพแล้วก็ความรู้สึกเป็นข้อความบอกว่าไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตเด็กพนักงานคนหนึ่งนะคะจะได้รับความรักนะคะจากทุกคนที่โอบกอดด้วยความรักขนาดนี้

ใช่นะคะขอบคุณนะคะที่มอบให้เด็กคนนี้เสมอมาเทศกาลรอยยิ้มเทศกาลการให้
ขอบคุณที่รักเด็กคนนี้นะคะเป็นความสุขให้กันเป็นรอยยิ้มที่ให้กันนานนะครับ
โอ้โหปากหวานขนาดนี้ไม่ให้ เอฟ ซี รักได้ยังไงนะคุณผู้ชม
แต่ต้องบอกว่าไม่แปลกใจนะคะที่แฟนคลับทำไมรักแล้วก็เอ็นดูทั้งนุ๊กปลายเนี่ยมากเหลือเกินนะคะ
ของขวัญวันคริสต์มัสให้กับครอบครัวเดี๋ยวได้ดูภาพกันนี่
เขาก็แบบว่าเป็นลูกกระตันยู คือไม่ได้เก็บไว้คนเดียว ด้วยมีทองคำด้วย ให้จัดให้เต็มเลยนะคะ
ได้จากแฟนคลับมาเท่าไหร่ให้พ่อแม่มากเท่านั้น มันเลยเพิ่มทวีคูณคุณผู้ชม
เช่นเดียวกับป้ายไฟโอริโอ ดูทองแม่ดูทองแม่โอ้เต็มอยู่นะ ปังมากดิฉันอยากไปปล้นต้นนี้จังเลย
มอบความสุขให้กับแฟนคลับนะคะเรียกว่านะคะพูดได้คำเดียวว่าดิฉัน

ไม่แปลกใจที่แฟนคลับจะรักเขาได้ขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะ
ไม่ได้อยากให้มองว่าตัวเงินมันอู้ฟู้ฟู้ฟ่าอะไร

อ อืม ใช่ น้องทำตัวดีไงแฟนคลับถึงรักนะคะ